ประเพณีคอนซาแฮของชาวไทยพวน ผู้หญิงจะเป็นคนจัดเตรียมจังหันหรือภัตตาหารไปถวายพระสงฆ์และจะลงมือทำอาหารด้วยตนเอง
ซึ่งเป็นกับข้าวที่ชาวไทยพวนนิยมทำกินกันเองในแต่ละครัวเรือนอยู่แล้ว
นิยมทำอาหารจานปลาเช่นปลาส้มทอดน้ำพริกปลาร้าหมกปลาหรือจะเป็นแกง
ประเภทที่ใช้หน่อไม้ดองเป็นวัตถุดิบสำคัญคือแกงจานน้ำเสอ
นอกจากนี้ก็ยังนิยมทำลาบหมู ส่วนขนมก็เป็นข้าวเกรียบทอด ดาดกระทะ ข้าวจี่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน